ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบห้าปี
ดักซุ่มดูสามีอยู่สามวัน

สามีนั่งอยู่กับกิ๊กพอดี

เอาปืนที่เอามาเนี่ยเก้ามอมอเนี่ย

แฟนเข้าไปห้ามอย่าไปทำอย่าไปยิงเขา

กู้ภัยสว่างนครลำปางช่วยกันปั๊มหัวใจ
ให้กับนางทิติชดา
ตันบุตรอายุสี่สิบสามปี
ที่ร้านขายเสื้อผ้ามือสองข้างวัดนากลมใต้ตะบนชมพูอำเภอเมืองลำปาง
หลังถูกยิงด้วยปืนพกสั้นเก้ามมเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัดอาการสาหัส
ใกล้กันคนเจ็บหนึ่งคนคือนายอนุวัฒน์ใจดีอายุห้าสิบ
ถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันกระบอกเดียวกันเข้าที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งนัดอาการสาหัสเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีการรีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลแต่ว่าคนแรกคือผู้หญิงที่ถูกยิงนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุมีปืนพกสั้นเก้ามมหนึ่งกระบอกตกอยู่
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนสองปลอกผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครคุณผู้ชม
นางประพาใจดีอายุห้าสิบห้าปีเป็นภรรยาของผู้ชายที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเขาเป็นสามีภรรยากัน
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีนะครับไปนั่งอยู่ร้านขายของชำร้านหนึ่งใกล้ๆนั่งดื่มเบียร์รอมอบตัวกับตำรวจ
ทีนี้ก็ถามว่าทำทำไมสาเหตุคือหึงหวงนะฮะผู้ก่อเหตุนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยระแคะระคายว่าเอ๊ะสามีจะมีกิ๊กหรือเปล่า
ก็เลยไปดักซุ่มอยู่ใกล้วัดนี้มาสามวันแล้ว
วันแรกไม่เจอวันที่สองไม่เห็นแต่วันที่สามเมื่อวานตอนหกโมงเย็น
ก็ไปดักซุ่มรอดูสามีอีกอ้าวเห็นคาตาครับ
สามีขับรถเก๋งมามารับนางทิติชาดาเจ้าของร้านขายเสื้อผ้ามือสอง
ซึ่งเขาแอบคบหากันก็เลยรีบวิ่งไปเลย
รีบวิ่งตรงเข้าไปต่อว่าผู้ตายอย่างรุนแรงมาก
ว่ามาแย่งสามีฉันทำไมแล้วก็ชักปืนขึ้นไป
ซึ่งปืนเป็นของสามีนะสามีเก็บไว้ที่บ้านแต่แอบเอามาด้วย
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยเตรียมเอามาแล้วก็ยิงใส่ผู้หญิงคนนี้ไปที่ท้ายทอยหนึ่งนัดจนเสียชีวิต
ส่วนสามีเนี่ยกำลังจะออกมากำลังจะขับรถออกไป
แล้วก็ขออภัยกำลังจะออกมาจากรถเพื่อเข้าไปห้าม
แล้วก็เลยถูกยิงด้วยที่ชายโคงด้านขวาหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่ง
ส่วนผู้ก่อเหตุก็มอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยก็ทำไปด้วยความหึงหวงนะครับ
เราเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเบื่อข่าวแบบนี้
คือมันมีเรามีให้เราอ่านทุกวันเลย
สำหรับเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน
สามีมีกิ๊กภรรยาหึงหวง
สามีหึงหวงภรรยามีชายอื่น จบชีวิตกันแบบ